ช่วงนี้มีคลิปแปลกให้คุณผู้ชมได้ชมบ่อยเหมือนกัน
เมื่อวานนี้เป็นคลิปของถังน้ำ

วันนี้ แต่อาจจะบินไม่ได้อันนั้นมันอันนั้นมันหนักมันเลยหล่นมากลิ้งกับพื้น

ค่ะแล้วก็คือกระมังบางทีถ้ามันเป็นสังกะสีเบาถ้ามันไม่มีอะไรทับเลยมันก็ลอยได้นะ
ให้คุณผู้ชมไปชมภาพกันก่อนนอกจากกระมังแล้วเนี่ยมีอะไรที่บินออกมาบ้างครับ

มันเริ่มเผยิบเผยิบแล้วนะคุณนั่น
นี่เลยคุณผู้ชมกระมังหนึ่งกระมังสองมา

สารคนที่เขาต้องคอยแบบจับคือเขาพยายามแล้วนะเท่าที่เห็น
คือพอเห็นมันเริ่มเผยบเขาก็แบบพยายามจะทับกดไว้ไงคุณ

คือถ้าเขาเอามือออกทั้งสองมือเขาก็บินเหมือนกัน

เป็นรถที่เขาใส่อุปกรณ์การขายของนี่แหละไปตามตลาดนัดต่าง

แล้วก็ขับไปคนขับก็ขับอย่างแบบสบายใจ
แต่คนประคองเนี่ยเหนื่อยทีเดียวนะฮะ

ลักษณะเหมือนรถขายของตามตลาดนัดอย่างที่บอกไป
ก็มีทั้งถังแก๊สถังน้ำกล่องโฟมกระมังหลายใบทีเดียว
ที่สำคัญคือเขาไม่ได้คุมผ้านี่แหละครับ
แล้วก็มีชายคนนี้เสื้อสีขาวนี่แหละ
คือคอย จับอะ โอ๊ย ยืนเกาะประคองอยู่แบบ นี้ รถคันนี้วิ่งเร็วเหมือนกันคุณผู้ชมนะฮะ
แต่ดูเหมือนว่าชายคนนี้ยึดของไว้ไม่อยู่
ตอนแรกเหมือนจะจับกระมังได้แต่ลมมันแรงมาก
แรงลมทำให้กล่องโฟมกับกระมังปลิวว่อนทีเดียว
รถคันที่วิ่งตามหลังมาเหยียบเบรกเลยฮะ
ตกใจสิคะขับขับมาอยู่ดีๆกระมังบินมาอย่างเงี้ยคุณ
ถ้าเกิด มัน กระแทกใส่กระจกนี่คือ ตกใจเลยนะ ใส่กระจกก็ ดีแล้วนะ
ใช่เขาต้องรีบเบรกเพราะว่ากลัวจะเกิดเรื่องของอุบัติเหตุ
ขณะที่รถคันดังกล่าวก็วิ่งไปสักพักหนึ่ง
คงจะรู้ตัวแหละคุณผู้ชมว่ากระบังบินออกไป
ก็จอดรถข้างทางแล้วคนที่อยู่ด้านท้ายเนี่ยวิ่งไปเก็บกระมังอีก
งานนี้ดิฉันสงสารคนที่อยู่ท้ายรถ
ประคองด้วยทั้งลงมากงมาเก็บด้วยน่าสงสารทีเดียวเนี่ยฮะ
แล้วไม่รู้กระมังมันบินไปตรงไหนแล้วนะโดนรถคันหลังที่ตามมาทับหรือเปล่า
หรือว่าไปสร้างความเสียหาย สองอันด้วยนะฮะ
แต่ผู้คลิปเนี่ยเขามีการไปโพสต์เอาไว้ต่อนะ
เขียนข้อความระบุว่าเจออย่างนี้คีโนลีฟก็หลบไม่ทัน
คว้าไม่ทันแน่นอนคนขับก็คนขับด้วยความเร็ว
คำนึงถึงความปลอดภัยของคนที่อยู่ท้ายกระบะบ้างเลย
ที่คีโนลิฟเขาหลบอะที่แบบต้องหงายท่าสวยหน่อย

อันนี้หลบไม่ทันแน่นอนนะฮะก็เป็นเรื่องของกระมังที่หล่นไป
แต่โชคดีเหตุการณ์นี้ก็ไม่มีใครบาดเจ็บเรื่องของอุบัติเหตุก็ฝากไว้
ใครจะขนของเอาผ้าคุมหน่อยดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
มัดหน่อยมันประมาทไม่ได้นะเรื่องแบบนี้นะคะ
มันจะสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นด้วย